คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่นักเสี่ยงโชค
เสาะแสวงหาตัวเลขกันหน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเต่าตัวใหญ่น้ำหนักเกือบสิบกิโลกรัม
พลัดหลงเข้าไปในตลาดสดเฉยเลย
ทีนี้ครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อจับจ่าย
ที่ขายของแล้วก็คนที่มาซื้อของเนี่ย
ก็นี่แหละครับจับทาแป้งซะเลยนะฮะเมื่อกี้คุณเห็นเลขของหลังคาตลาดไหม ดู ไม่ทันละสิ ทำไม เหรอคะใช่ดิฉันดูไม่ทันคุณผู้ชมดูทันแล้วแหละ
ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลโพนทองอำเภอแวงขออภัยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แม่ค้าพ่อค้าพากันตื่นตกใจเพราะอยู่ก็มีเต่าขนาดใหญ่เดินเข้ามาในตลาด
แม่ค้าขายกล้วยเดินเข้ามาจับเต่าชั่งน้ำหนักซะเลย
ได้ เก้าจุดห้า กิโลกรัมความยาวจากหัวถึงหางวัดได้ สิบเก้า นิ้ว
กระดองกว้างสิบแปดนิ้วส่วนเมื่อกี้เห็นเลขสาม
นั่นคือราคากล้วยนะสามสิบบาท ไม่เกี่ยวกับอะไรนะฮะ
แม่ค้าเชื่อว่าน่าจะเป็นเต่าเจ้าปู่ในดอนปู่ตามาเดินเที่ยวตลาด
เมื่อชาวตลาดทราบนะฮะก็มามุงดูเต่ายักษ์
บางคนนำแป้งมาทาถูที่กระดองนะครับแล้วก็หงายท้องก็เอาแป้งมาโรย
เพื่อหาเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชคกันนะครับ
ล่าสุดทางพ่อค้าแม่ค้าได้นำเต่ายักษ์กลับไปไว้

จากมีความเชื่อว่าหากมีใครเจอเต่าในบริเวณใกล้ดอนปู่ตา

ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีต่อผู้ที่จับเต่าเอาไว้ก็ได้นะครับ ครับ โอ้อันนี้ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหม เอาคุณที่โคราชก็มีเรื่องเกี่ยวกับเต่าเหมือนกันนะคะเป็นเต่าตัวใหญ่เลยคลานมาที่
บ้านของนายหนูเลื่อนพันสวัสดิ์ บ้านเลขที่หลังเนี้ยบ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดที่บ้านหนองหัวช้างหมู่เจ็ด
ตำบลเสมาใหญ่ที่อำเภอบัวใหญ่โคราชนี่แหละค่ะ
โดยนายหนูเลื่อนเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงกลางดึกของวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ออกสำรวจความเรียบร้อยในหมู่บ้าน
ได้ยินเสียงหมามันเห่าใหญ่เลย
พอหันไปดูเอ๊ะหมาเห่าอะไร
เป็นเต่าตัวใหญ่นายหนูเลื่อนก็เลยอุ้มขึ้นมา

เมื่อกี้เขาก้มหน้าก้มตาคุยกับพี่เต่าอยู่นะฮะ
คือสื่อสารกันรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าประโยคที่คุยกับเต๋าไปอยู่บ้านไหมล่ะ
แล้วปรากฏว่าเต่ามันยืดหัวออกมาจากกระดอง
ออกมาอย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมพังงกหัว

หรือว่าธรรมชาติของเต่ามันก็ ผงกไม่รู้
คือเขาก็คิดว่าเออชวนแล้วเต่ามันก็ไป
เอาตัวใหญ่ขนาดนี้ดูเปรียบเทียบกับเด็กสิคะ
ตัวแบบใหญ่กว่าเด็กนะเอามาชั่งน้ำหนักได้สิบสามกิโลครึ่ง
ชาวบ้านเขาก็เลยมาดูมาขอโชค
แต่ที่เห็นว่าแบบกระดองมันดำเมี่ยมแบบนี้ตัวมันดำแบบนี้
เพราะเขาห้ามไงไม่ให้ทาแป้งเลยนะ
ที่ลำตัวที่กระดองเนี่ยกลัวว่าเต่ามันจะได้รับอันตราย
ส่วนใหญ่ก็เลยขอถ่ายรูปแทนละกัน

เขาก็เลยโผล่หัวมาจากกระดองนี่
ไม่รู้เขาจะผงกหัวหรือต้องการสื่อสารอะไร
แต่เขาเชื่อกันว่านี่คือปู่พญาเต่า
มาให้โชคให้ลาบนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะร่างทรงครับ
ไปดูฮะที่กำแพงเพชรนะครับ
มีแม่ตะเคียนเข้าสิงร่างทรง
เกิดขึ้นที่บ้านเกาะหมูตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุง
ขณะที่มีการบวงสวงเรือแม่ย่าตะเคียนทอง
ความยาว หก เมตร กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร
หลังมีการเชิญขึ้นมาจากแม่น้ำปิงนะครับ
ขณะทำพิธีร่างทรงก็มีอาการเหมือนมีบางอย่างเข้าสิง
แล้วก็ร้องไห้หนาวสั่น
บอกชาวบ้านบอกว่าจะขึ้นมาให้โชคกับทุกคน
เพื่อสร้างบุญกุศลสองงวด
หลังจากนั้นให้ชาวบ้านเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนไปที่วัดในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ยังบอกว่าแม่ย่าตะเคียนทองมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าแม่สบายทอง
อายุห้าร้อยปีแล้วถูกทรายในแม่น้ำปิงทับถมมานานแล้ว
แล้วก็พูดใบ้เป็นปริศนาบอกเลขให้กับชาวบ้านให้นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ปิดท้ายกันที่สวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ก็คึกคักไปด้วยนักเสี่ยงโชคและชาวบ้าน
ที่ไปรับเหรียญแม่แก้วเรือนทองรุ่นโภคศัพย์
พร้อมกับร่วมพิธีบวงสวงขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคนะครับ
โดยชาวบ้านยังแห่ไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์

สำหรับแม่แก้วเรือนทองเป็นตะเคียนขนาดใหญ่ความยาวตั้งสิบสองเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ชาวบ้านเชื่อกันว่าอายุของต้นตะเคียนน่าจะร้อยปี
และมีแม่ตะเคียนสามพี่น้องสิงสถิตอยู่ในต้นเดียวกันเลยนะครับ